วันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ
ประชาชนทั่วประเทศจะสามารถหาซื้อตราปรายศนียากร สอง ชุดสำคัญ

นั่นก็คือตราปรายศนียกรชุดวันเฉลิมพระชมพันศา

และตราปริศยากรพระฉายาลักษณ์ชุดแรกแห่งรัชกาลปัจจุบัน
สำหรับใช้งานทั่วไปและเก็บสะสมเป็นที่ระลึกนะครับ
โดยตราปรายศนียากรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติชุดวันเฉลิมพระชมพรรษา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร

จัดทำขึ้นเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศา
ครบรอบ หกสิบหก พันศานะครับ
โดยตราปรายศนียากรได้นำเสนอพระฉายาลักษณ์ในฉลองพระองค์เครื่องแบบนายทหาร
ซึ่งพระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาอักษรศาสตร์
แล้วส่งศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก
พื้นหลังเป็นลวดลายไทยสีเหลืองทอง
พร้อมกับคำบรรยายหกสิบหกพันศา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร
บดินทรเทพยวรางกูล
ซึ่งตราปรายศนียกรชุดนี้จัดพิมพ์ทั้งหมด หนึ่ง ล้านดวง
จำหน่ายในราคาดวงละ สิบ บาทนะครับ
นอกจากนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม คือวันพรุ่งนี้
ยังเป็นวันแรกที่จำหน่ายตราปริศนียกรทั่วไป
นั่นก็คือตราปริศนียกรพระชายาลักษณ
เด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร

ทรงพระราชทานพระราชานุญาต
ให้นำพระชายลักษณ์ครึ่งพระองค์
ทรงประดับเครื่องราชอิสริยพร

นพรัตนราชวราพร
มาเป็นแบบประกอบลวดลายไทย
และคำว่าประเทศไทยไทยแลนด์
พร้อมตัวเลขบอกชนิดราคา

และสูงสุดอยู่ที่ดวงละ หนึ่งร้อย บาท
แตมชุดนี้นะครับถือว่าเป็นสแตมพระฉายาลักษณ์
แรกแห่งรัชกาลปัจจุบัน
เบื้องต้นจัดพิมพ์ทั้งหมด
ขออภัยครับ สี่สิบสอง ล้านดวงนะครับ
สิ่งที่แตกต่างของสแตมใช้งานอีกอย่างหนึ่ง
ที่คน ชอบในในการสะสม
โดยเฉพาะนักเลงนักเลงสแตมป์เนี่ยนะครับ
ก็คือว่า พิมพ์ได้เรื่อยๆ
ในแต่ละชุดพิมพ์ได้ได้ไม่จำกัด
แล้วแต่ความจำเป็นต้องเอ่อในการใช้งาน
ถ้าหากว่าหมดเมื่อไหร่ก็พิมพ์เพิ่มเมื่อนั้น
ในขณะที่สแตมป์ที่ระลึกพิมพ์ไม่ได้เลย
สแตมป์ที่ระลึกถ้าบอกว่าล้านดวง
เราก็จะไม่พิมพ์เพิ่มอีก
สำหรับประชาชนที่ต้องการทราบข้อมูล

ก็จะทราบรายละเอียดทันทีนะครับ
ทั้งขนาดของสแตมชนิดราคานะครับ
รวมถึงเรื่องของจำนวนพิมพ์
รวมไปถึงวันแรกที่จัดจำหน่ายด้วยนะครับ

จำหน่ายพร้อมกันที่ปรายศนีย์ทั่วประเทศ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับ
แต่ว่าเนื่องจากวันที่ ยี่สิบแปด ตรงกับวันหยุดนะครับ
ก็เลยจะสามารถซื้อได้ที่ปรายศนีย์ขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แห่ง
เช่นปรายศนีย์กลางบางรักสามเสนใน
แล้วก็เคาน์เตอร์ปรายศนีย์ที่อยู่ในศูนย์การค้าต่างๆด้วยนะครับ